แต่มาไวมาก เออแวบมาเลย

โอ้โหแบบว่าใจแบบว่าเต้นเลยอะลุกพรวดเลยอะค่ะ

คือหมอไก่ตกใจแต่ดิฉันรีบ

อยากจะรู้เหลือเกินว่ามีวิธีการเสริมให้เราลงจากคานได้สักทีไหม
ไม่ใช่ดิฉันคนเดียวหรอกคนข้าง

แล้วก็มีคุณผู้ชมทางบ้านอีกหลายท่านที่อยากจะรู้ว่า

อยากสละโสดแล้วอยากมีคู่แล้ว

อย่างแรกเนี่ยก็คือการทำบุญเสริมดวงในเรื่องของความรักนะคะ

ถ้าเป็นไปได้ในวันศุกร์วันนี้เลย

ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของคู่
เช่นการถวายเป็นพวกเชิงเทียนคู่ก็ได้นะคะ
หลอดไฟคู่จะได้แบบเป็นแสงนำทางให้เราไปเจอความรักอะไรอย่างนี้

ก็อาจจะเป็นแบบว่าการถวายปัจจัยเป็นจำนวนคู่ก็ได้

ใช่สี่สิบยี่สิบอะไรก็ว่าไป
หรือว่าถ้าใครที่อยู่ที่บ้านก็อาจจะจัดดอกไม้ถวายพระเป็นจำนวนคู่

ค่ะ ก็คือแนะนำว่าอยากมีคู่ให้ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการทำบุญ เป็นคู่คู่ นะคะเป็นคู่คู่
ใช่นะคะอย่างต่อมาบางคนเนี่ยที่โสดเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นคนไม่มีเสน่ห์
ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะไม่ใช่ไม่สวยไม่หล่อนะ
แต่ว่าอาจจะแบบเหมือนกับมาแล้วก็ผ่านไปมันไม่มีอะไรที่มันตรึงใจ
ทำบุญด้วยของหอมเช่นนะคะเช่นแบบว่าการถวายพวงมาลัยดอกมะลิก็ได้นะคะ
การบูชาพระด้วยทูบหอมเทียนหอมอะไรพวกนี้
ถ้าอย่างนั้นทำบุญด้วยหัวหอมได้ไหมครับ

ใช่ค่ะเพราะฉุนมาก

ต้องรอสงกรานต์แล้ว นะคะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะใช่ ก็คือจะ เสริมทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์น่า คบหาอะไรประมาณนั้น อะ อ๋อ ก็คือเป็นพวกดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือว่าธูปเทียนหอม แบบนี้ ได้ อ่า อืมอ๋ อ ยังมีอีกไหมฮะ

ก็คือการช่วยงานแต่งเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าทำให้คนอื่นเขาเหมือนกับสมหวังในความความรักอะ

ก็คืออันนี้ส่งจะส่งผลทำให้คุณได้พบรักได้เร็ว
เอางี้ง่ายนิดเดียวใส่ซองเยอะ

ซองเยอะสิก็คุณไปทีไรคุณไม่เคยใส่ซองเขาไปนั่งกินฟรีเสร็จปั๊บก็ขึ้นไปเป็นพิธีกรแล้วก็กลับบ้านทุกที

ก็ไปเดียวงานเดียวกัน ก็ไปก็ทำเหมือนกันทุกที ก็เลยเป็นโสดอยู่อย่างนี้

ไปร่วมงานแต่งงานก็คือไปช่วยงานไปช่วยงานนั่นเองคุณผู้ชมสามวิธีการ
สำหรับใครที่ยังโสดลองทำดูก่อนอันนี้เป็นวิธีการแบบง่ายเบื้องต้นนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้นแน่นอนจะต้องมีเคล็ดลับในการที่จะไปไหว้เสริมดวงเรื่องความรักด้วยใช่ไหมหมอไก่
ใช่ค่ะที่แรกเนี่ยจะแนะนำไปที่วัดพนันเชิงนะคะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ

ใกล้กับวัดพนันเชิงเลยก็คือตรงไปตรงใกล้กับแม่น้ำ
ที่นี่ก็คือคนไปขอเรื่องความรักเยอะมาก

ของที่ควรจะนำไปถวายนะคะจะมีผ้าแพร่กับเป็นสร้อยไข่มุก

ก็คือตอนที่เราไปปิดทองที่องค์เจ้าแม่

ขณะที่ปิดทองเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
ขอให้ลูกช้างเนี่ยมีแฟนสุขสมหวังในความรักอ่า
เราก็อธิษฐานบอกไปชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ

แล้วก็ขอพรเลยว่าเราอยากจะได้แฟนเป็นคนยังไง

บอกให้ชัดเจนอะไม่งั้นเจ้าแม่ก็ไม่รู้อะ
ครึ่งวันเลยเหรอ เดี๋ยวเจ้าแม่จะสับสน
นั่งอธิบายเจ้าแม่ขอให้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้

พอแล้วแต่บางคนแบบเวลาไปขอเนี่ยนะครับ
ก็จะพูดงำหรือคิดอยู่แต่ในใจ

มีข้อห้ามยังไงไหมคะ
ข้อห้ามเนี่ยไม่ควรให้ผู้ชายเข้าใกล้

ก็เป็นที่แรกที่จะไปไหว้เสริมในเรื่องของความรัก
แล้วก็ยังมีอีกมีอีกหนึ่งที่ก็คือ

ที่นี่ก็คือโอ้โหก็ขอพรในเรื่องของความรักเยอะเหมือนกัน

ต้องไปแล้วต้องไปถวายว่าวใช่ไหมคะ

เพราะว่าว่าวเนี่ยเป็นสื่อรักทำให้เจ้าแม่ได้พบคนรัก
มันมีตำนานที่เขาสามมุกอยู่

ก็คือคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าซื้อว่าวจากบ้านแล้วไปถวายนะ
เพราะว่าที่ศาลเนี่ยเขามีจำหน่ายว่าวอยู่แล้ว

ลับก็คือให้คุณเอาว่าวไปอยู่ตรงหน้าเจ้าแม่เลย
แล้วก็พนมมืออธิษฐานนะคะบอกชื่อวันเดือนปีเกิด
แล้วก็บอกว่าขอให้ลูกช้างได้พบกับคนดีคนที่จริงใจ

จากนั้นนะคะให้คุณเขียนชื่อชื่อนามสกุลลงไปในว่าว
พร้อมกับคำที่คุณขอพรตะเกี๊ยะแล้วก็ถวายเจ้าแม่เลย

ใช่ค่ะอยู่ที่ตลาดเก่าเยาวราชนะคะ
หลายคนเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยคุ้นหูใช่ค่ะ
แต่จริงเนี่ยโอ้โหเป็นสารเจ้าที่เก่าแก่มากนะตั้งแต่ประมาณราชการที่ห้า

หรือว่าจะเป็นผลไม้ก็ได้นะคะ
ผลไม้มงคลเน้นว่าที่มีรสหวาน

คือถ้าอยากได้คู่เอาผลไม้มงคลที่มีรสหวานไปถวาย

แอปเปิ้ลอะไรพวกนี้นะคะที่หวานเอาไปถวาย
แต่ว่าถวายเนี่ยต้องถวายเป็นคู่

ส้มก็เลือกส้มหวานเป็นคู่
เพื่อความเสริมดวงจะได้มีคู่นะคะ
ก็เป็นสามสถานที่ที่แนะนำให้ไปไหว้ขอพรในเรื่องของความรักใช่ไหมคะ
แต่ว่าเห็นหมอไก่บอกว่ายังมีเรื่องของห่วงจุ้ยด้วยนะ

มีเรื่องของห่วงจุ้ยเสริมดวงความรักด้วย

ใช่ค่ะเพราะว่าฮวงจุ้ยนี่ก็คือเป็นเรื่องสำคัญนะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าอยู่ใกล้ตัวเรา
ผูกพันสิ่งไหนที่แบบว่าผูกพันหรือว่าใกล้ตัวเราเนี่ย

ในตามหลักฮวงจุ้ยถ้าสมมติว่าเวลาที่เราเนี่ยจะเสริมดวงในเรื่องของความรัก

ดาวสี่เนี่ยคุณไม่ต้องสงสัยไม่ต้องเข้าใจอะไรมันมากแค่ฟังอย่างเดียวก็พอนะ อ่า เออ
ก็คือดาวสี่เนี่ยปีนี้ตามผังดาวจรเนี่ยเขาเรียกว่าจะอยู่ทางทิศเหนือ

ตารางแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แบบว่าตารางมหาทักษะ

ยังไม่ถึง แล้วก็ไม่ใช่ตารางบิงโกแต่ประการใดนะฮะ อ่า
เขาเรียกว่าเป็นเป็นดาวจร ตามหลักฮวงจุ้ย นะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความรักเลยดาวเลขสี่ นะคะ ค่ะ ค่ะ

ก็คือให้เราไปกระตุ้นทางทิศเหนือของบ้านหรือว่าของห้องที่เราอยู่บ่อยๆเช่นห้องทำงานอะไรพวกนี้ที่เราอยู่บ่อยๆอะไรประมาณนั้นนะคะ
การกระตุ้นนี้ต้องทำยังไง
การกระตุ้นเนี่ยก็คือต้องเอาดอกไม้ไปวางทางทิศเหนือ
เรามีแซมเปิ้ลดอกไม้เนี่ยจะมีสองอย่างดอกไม้ดู

ใช่ใช่แจกันสูงต่ำไม่เท่ากัน
ต้องถามก่อนว่าอย่างสมมุติคุณใบตองเนี่ยจะตั้งใจกันชอบผู้ชายแบบไหน

แบบนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าคนที่อาจจะชอบแบบผู้ชายแบบหุ่นหมี

แบบอวบหน่อยออกแนวแบบเสียหน่อย

เฮ้ยมันมีผลทางฮวงจุ้ยจริง
แล้วก็ต้องไปตั้งทางด้านทิศเหนือด้วยถูกไหมคะ

ขอบคุณ หมอไก่ให้ ยกให้ไปเลย เลือกก่อนเลือกก่อน
เลือกไม่ได้ค่ะตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลือกค่ะ

นี่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าวิธีการที่จะเลือกคู่ให้ได้แบบ
รูปร่างลักษณะแบบไหนมันดูที่แจกันกันได้ แจกันใช่
แล้วถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ชอบแบบว่าอาจจะแบบฝรั่งอะคือแบบ

คือฝรั่งเนี่ยเขาจะแบบว่าออกแนวแบบขนเยอะหน่อย
คนเยอะเนี่ยก็คือเราต้องไว้ใบเยอะ

อ่าแต่ถ้าสมมติไม่ชอบก็เอาใบออก
นี่มันคือห่วงจุ้ยเหรอเนี่ย

สุดยอดเป็นความรู้ใหม่ที่เดี๋ยวกลับบ้านไปจะรีบทำเลยหมอไก่บอกเลย
ขนเยอะมากไม่บูชาเงาะเลยเหรอครับ

เดี๋ยวนะหมอไก่แล้วนอกจากนั้นเนี่ย

ดอกไม้เนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นดอกอะไรไหมคะ
เป็นดอกไม้ที่สีสดใสนะไม่จำเป็นต้องเป็นกุหลาบก็ได้
เป็นเบนจมาสเป็นอะไรก็ได้ที่เราหาได้ง่าย
มีสีสันหรือดอกไม้ที่ เราชอบได้ไหม อ่าใช่ค่ะ
ก็ได้นะคะแต่ว่าเน้นว่าอย่ามีหนาม

ออกใช่ เพราะเดี๋ยวจะมีขวากหนามความรักเราจะมีอุปสรรคนะคะ

วันนี้รู้สึกเหมือนคุณใบตองได้ประโยชน์เยอะ มากๆ เลย ต้องใช้ ความเชื่อ อิ่มเอิบอะ
ใช่รู้สึกมีความสุขมากวันนี้
เดี๋ยวจะรีบกลับบ้านตอนนี้เลยไปซื้อจากกันนะคะ
วันนี้น้องใบตองมีภารกิจแล้ว

เลือกทรงที่อยากได้ เอาไปเลยเนี่ย

วันนี้จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี่คือ
เป็นสร้อยข้อมือด้ายแดงกังหันแชร์กง

แล้วก็เป็นปีเสียที่ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเป็นปีเสียที่ทำมาจากหินเปลี่ยนสี
มันจะเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิ ค่ะ

ปีเสียกังหันแชร์กงที่พิเศษมาก
รวมทุกสิ่งอย่างเอาไว้ในหนึ่งเดียว
บูชาอย่างเดียวก็คือทำได้ทุกอย่างเลย
เอาล่ะงั้นได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับสาม
ผู้โชคดีวันนี้ท่านแรกที่โชคดีได้แก่คุณกอบัวแก้วอสุรานะคะ คุณนิชี่นกนะ
เกิดวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถามมาเรื่องของการงานกับความรักค่ะ ครับ
ในเรื่องของการงานนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าอาจจะแบบว่าได้รับผิดชอบงานอะไรใหม่
นอกจากงานเดิมและที่สำคัญเนี่ยดวงมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์
โดยเฉพาะถ้าสมมุติว่าทำงานร่วมกับผู้ใหญ่เพศชายจะดีมาก
และถ้าสมมุติว่ายิ่งหลังจากวันเกิดไปเดือนธันวาคม
จะยิ่งแบบมีแบบเขาเรียกอิทธิพลของเรื่องของผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์มากขึ้น จะผลักดันมากขึ้น ค่ะ
ความรักนะคะถ้าสมมุติว่ายังโสดอยู่จะมีเด็กมาแอ้ว
ใช่ค่ะ แบบนี้อายุยืนยาวแน่นอน นะแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่แบบความรักที่แท้จริงอะคือมามาไปไป

ใช่นะต้องรอช่วงประมาณอายุสามสิบสี่ปี

แล้วความรักจริงเนี่ยคือเขาจะมาจากการงานเป็นคนอายุมากกว่า
คู่แท้คือคนที่อายุมากกว่า

อีกไม่นานเกินร้อนแน่นอนนะคะ
อีกหนึ่งท่านได้แก่คุณหนูเจียมพลนงค่ะ
วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสี่ถามมาเรื่องของการเงินและโชคลาภ
ในเรื่องของการเงินนะคะดวงเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เป็นโรคทรัพย์จาง

ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว
แล้วก็เรื่องของพวกสุขภาพจะต้องแบบจ่ายเยอะจ่ายหนัก
รวมถึงในเรื่องของพวกที่อยู่อาศัยด้วย
อาจจะมีในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยซื้อบ้านเพิ่มอะไรพวกนี้
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่ง

แล้วเรื่องโชคลาภจะมีไหมคะ?
โชคลาภเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบแบบไม่ได้ตั้งใจ
ถ้าตั้งใจจะไม่ได้ อ่าลาภลอยๆอย่างนั้นเลยค่ะ ลาภลอย

ลอยไปลอยมาแล้วก็คว้าได้อย่างนี้หรอคะ?

อย่าไปคาดหวังใช่ก็คือแบบอย่าไปตั้งใจอย่าไปลงเยอะ
ถ้าลงเยอะจะไม่ได้เหมือนเราตั้งใจมาก

อีกหนึ่งท่านได้แก่คุณวุฒินันลักษณาวงศ์

การงานการเงินสุขภาพแล้วก็โชคลาภค่ะ

คือใจของทางคุณวุฒินันเนี่ย

เพราะว่าดวงเขาเรียกว่าความคิดเป็นกาลี
คืออาจจะคิดผิดทำพลาดอะไรอย่างนี้

อาจจะต้องรอไปช่วงประมาณหลังวันเกิดปีหน้า

มีเกณฑ์ในเรื่องของการย้ายงานชัดเจน

มีโอกาสได้ลาบจากความอุตสาหะเป็นหลัก ครับ
ก็คือต้องลงมือลงแรงต้องเหนื่อยก่อนถึงจะได้มา

สุขภาพต้องระวังในเรื่องของพวกโรคเก่า

ถ้าสมมุติว่าเคยแบบว่ามีโรคประจำตัวอะไรเนี่ย

ไม่ว่าจะขับลงขับรถหรือว่าจะเดินทางด้วยอย่างอื่นนะครับ

จะได้ลาบจากการทำงาน
อาจจะแบบมีงานมีจ๊อปเสริมอะไรเข้ามา

ก็ขยันทำมาหากินยังไงเดี๋ยวก็โชคดีนะคะ

และแน่นอนว่าทั้งสามท่านนั้นเป็นผู้โชคดี
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าก็คือเป็น

อะไรเยอะแยะมากเลยนะคะหมอไก่เรียบเรียงใหม่นะคะ ค่ะ ค่ะ

ก็คือจะเป็นสร้อยข้อมือด้ายแดงกังหันแชร์กง

โอ้ได้ไปแล้วทำยังไงคะหมอไก่
ได้ไปนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือควรจะอยู่ในที่สงบก่อนนะคะ
อยู่คนเดียวจากนั้นทำการอารัธนานะคะ

แล้วก็อธิษฐานสิ่งแรกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นจริงมากที่สุด

เวลาที่เราใส่เนี่ยเราต้องหันหัวปีเสียออกข้างนอก
เพื่อที่แบบว่าจะได้ไปคาบความโชคดีเข้ามา
อ่าถ้าหันเข้ามาข้างในนี่ก็คือเอาโชคดีของเราออกไป

เอาล่ะเป็นเคล็ดลับง่ายนะคะสำหรับสามผู้โชคดีวันนี้

และวันนี้ขอบคุณหมอไก่ค่ะ ขอบคุณสำหรับแจกันด้วยค่ะ ขอบคุณครับหมอไก่ครับ
ไปเลือกนะจะเอาซ้ายหรือจะเอาขวา
จะเอาสูงหรือจะเอาป้อม

เดี๋ยวให้เวลาน้องใบตองไปเลือกแล้วกันเดี๋ยวใครอยากจะดูดวงกับหมอไก่อีกค่ะ